หนึ่งเรื่องราวความพิษวงศ์ของหัวโขนแมวโบราณหน่อยเขา
ว่ากันว่า ดวงตามันสามารถจ้องมองตามคนที่มองมันได้นะ
แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวพิษวงศ์ยังไงแล้วศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไปดูค่ะ
อัศจรรย์ความสวยงามของเครื่องหัวโขนต่างรวมไปถึงหัวโขนชนิดนี้
ไปดูกันได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพนะคะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะชื่อติ๊กต๊อกเขานะ
นะคะดิฉันไม่ได้พูดตัวเลขมั่วนะคะเป็นชื่อติ๊กต๊อกของเขา
แต่ก็เหมือนเวลาเราเล่นกับแมวนะ ใช่เหมือนตุ๊กตาอะยกตัวอย่างเหมือนเราเล่นตุ๊กตาตัวหนึ่ง
เด็กเนี่ยเวลาเล่นตุ๊กตารู้สึกว่าเขามองเราเขาไปกับเราตลอด
เหมือนแมวแหละเวลาเรามองมันก็
ไอ้ที่สะบัดมองนี่แมวหรือ แมวแล้วก็เล่นกับมันไง ค่ะแต่มันไม่ค่อยอยากเล่นกับคุณ
เอออ่าก็เป็นเรื่องราวความรู้ดีๆนำมาฝากกันด้วยนะคะ